ถ้าเปลี่ยนเป็นจ้างเธอจะดีกว่าไหมเธอบอกเธอจะแสนจะดีใจ

ไง

ไอ้โ

สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
เป็นไงพอไม่มีกูดันมึงก็เงียบเชื่อกูไหมล่ะ
ไม่ต้องพูด

ครับผมอ่า
สิมันแตกสิมัน
อะไรของมันดูตัวยอดสิ
แตก

สบายแล้ว